ตามดูการที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
กองเรือยุทธการที่สัตหีบก็แน่นอนว่ายังคงมีทั้งญาติทั้ง ครอบครัวครับ
มาเฝ้ารอติดตามนะคะการค้นหาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็แน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะมีกำลังพลค่ะซึ่งเป็นพลทหาร
พลทหารรายหนึ่งที่บอกว่ามีการพบและเป็นผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ด
มีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลออกมาแล้วและทราบแล้วว่าเป็นใครนะคะ
พลทหารวรพงษ์บุญละครนะคะหลังจากที่มีการพิสูจน์อัตลักษณ์กันออกมาที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
โดยสมาชิกของครอบครัวพลทหารวรพงศ์ทั้งหมด เก้า คน เดินทางมาไกลเลยนะคะ จากจังหวัดบึงกาฬ
ไปดำเนินการเรื่องของเอกสาร เตรียมที่จะรับร่างของพลทหารวรพงษ์ในวันพรุ่งนี้
ทางด้านค่ะแม่ของพลทหารวรพงศ์นางสมคิดบุญละครอายุสี่สิบสามปี
ส่วนอีกคนหนึ่งคณะสะพ้ายนางสาวศิรพัฒน์สอนโชติศรีอายุสามสิบเก้า
บอกแบบนี้แม่บอกว่าอาชีพทหารเรือเป็นความฝันของลูก
ลูกชายอยากมีอาชีพที่มั่นคงเอาไว้เลี้ยงดูครอบครัว ก่อนที่จะมาเกิดเหตุ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางเพียงหนึ่งสัปดาห์แม่บอกว่าลูกชายเพิ่งจะกลับไปที่บ้าน
กลับไปที่บึงการไปเยี่ยมครอบครัวค่ะแม่บอกว่าไม่คิดหรอกนะ
ว่าการกลับบ้านครั้งนั้นของลูกจะเป็นการได้เจอลูกครั้งสุดท้าย
หลังเกิดเหตุแม่บอกเลยว่าแม่ใช้ชีวิตอยู่แบบมีความหวังลึกๆตลอดมา
ว่าลูกจะยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ถ้าวิญญาณของลูกรับฟังอยู่ด้วย
แม่และครอบครัวอยากบอกว่าลูกคือความภาคภูมิใจของแม่และครอบครัวค่ะ
สมเกียจเขาว่าเขาไปโดยในหน้าที่เขาอะ
ทางครอบครัวก็ภูมิใจค่ะ
ครอบครัวยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะคะ ครับ
มีพันจ่าเอกอัจชาแก้วสุพรรณและพันจ่าเอกอำนาจพิมพี
ซึ่งมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพเป็นคืนสุดท้าย
บรรยากาศก็แน่นอนว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นักข่าวของเราเองไปพูดคุยกับนายประหยัดแก้วผลึกนะคะอายุห้าสิบเก้าปี
ท่านนี้เป็นพี่ชายค่ะพี่ชายของเรือเอกสามารถบอกว่า
น้องชายเนี่ยปฏิบัติภารกิจตำแหน่งสร่างกลเรือหลวงสุโขทัยมาเป็นเวลานาน สามสิบ ปีเลย
น้องเป็นคนตั้งใจทำงานและรักงานนี้มาก
สิ่งที่สะเทือนใจครอบครัวมากที่สุดคือปกติแล้ว

แล้วชุดนี้มันจะมีเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือช่างหลายอย่างที่ถูกพกเอาไว้ในกระเป๋า
พี่ชายบอกแบบนี้ว่าที่ผ่านมา
เขาบอกว่าศพอื่นๆมีเอกสารและสิ่งของเครื่องใช้ที่มอบให้กับญาติ
แต่ของน้องชายมีแค่เครื่องมือช่าง
สิ่งนี้เลยทำให้ทุกคนยิ่งรู้สึกสะเทือนใจค่ะ
มีไขควงมีมิเตอร์ไฟฟ้ามีอุปกรณ์เช็ค

อันนี้คือวินาทีสุดท้าย

พวกอุปกรณ์ช่าง
อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกินไป
ก็ไม่ทิ้งอุปกรณ์ช่าง
ยังทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยชุดหมี่ที่ใส่เนี่ย
คือมันอย่างน้อยมันก็อุ้มน้ำอยู่แล้ว
แต่ชุดเครื่องมือช่างในกระเป๋าน้องยังไม่ยังไม่ทิ้ง ส่วนศพของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยทั้งสามคนเดี๋ยวจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนพิธีลอยอังคารก็จะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมค่ะ